อันนี้เรื่องของคนจะเข้าบ้านเข้าบ้านใหม่แม่เก็บตังค์มาตั้งสามล้าน
ซื้อบ้านใหม่เอี่ยมในโครงการบ้านมือหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมครับอยู่ได้แป๊บเดียวเฮ้ย
ร้าวละร้าวร้าวแล้วร้าวเยอะด้วยพอไปถามจากโครงการเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โครงการบอกเอาก็คุณเล่นติดแอร์ตั้งสี่ตัว
อันนี้ห้องนอนสองสภาพที่ช่างมาทำวันที่ห้าแล้วนะคะ

ก็คือ รอยร้าว แตกชัดเยอะมากๆ

นะคะ
นี่แหละครับเจ้าของบ้านถ่ายให้ดูรอบบ้านว่ามันมีรอยร้าวอะไรบ้าง
ย้ำอีกทีนี่คือบ้านใหม่เอี่ยมมือหนึ่งนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
ไม่ใช่บ้านมือสองแต่อย่างใดครับเจ้าของเพิ่งซื้อมาจากโครงการเลย
คือรอยแตกร้าวเนี่ยมีไปจนถึงฝ้าเพดานห้องนอนก็เยอะครับ
ห้องครัวและสภาพนอกบ้านก็แทบไม่ต่างกันเลยเจอแต่รอยแตกร้าวซุดตัวเกือบทั้งหลังครับ
เจ้าของบ้านโพสต์ร้องเรียนบอกว่าเพิ่งจะซื้อบ้านใหม่มือหนึ่งมา
อยู่มาได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนมันมีรอยแตกร้าวแบบนี้แล้วอะ
แล้วก็ซุดตัวด้วยโครงการอ้างว่า
เธอไปติดแอร์มาสี่ตัวไงบ้านก็เลยซุดครับ
เจ้าของบ้านชื่อคุณแน็ตอายุยี่สิบเก้าปีเล่าย้อนให้ฟังว่า
เมื่อกันยายนปีหกสี่ครับปีที่แล้วเธอซื้อบ้านหลังนี้สามล้านบาท
ก่อนจะรับโอนบ้านนะเธอก็รอบครอบจ้างวิศวกรมาตรวจสอบบ้านก่อน
ไอ้ที่มันรอยร้าวแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรเนี่ย
วิศวกรบอกว่าอ๋อมันเป็นที่งานสถาปัตย์
แค่โป๊สีก็จบแล้วไม่ได้มีอะไรมากหรอกอืม
หลังจากนั้นเธอกับครอบครัวก็ย้ายเข้ามา ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านครับ
สัก พักหนึ่ง เฮ้ย ไอ้รอยร้าวที่เห็นทีแรก ร์แล้วบ้าน ทรุดอะไร ประมาณเนี้ยคือเหม
มันเยอะขึ้นเรื่อยนะ มาเรื่อยมาเต็มเลยทั่วบ้านเลยทีนี้
ไปแจ้งโครงการเลยโครงการบอกว่าสาเหตุเกิดจากอิดมวลเบา
ไม่ได้เกิดจากโครงสร้างหลักของตัวบ้าน
แล้วก็ยังบอกอีกว่าเป็นเพราะเธอเนี่ยเพราะคุณแน็ตเนี่ยนะ
ไปติดแอร์สี่ตัวทำให้ผนังบ้านรับน้ำหนักไม่ไหวครับ
หลังจากนั้นปลายเดือนตุลาคมหกสี่ปีที่แล้วคุณแน็ตแจ้งเลยขอคืนบ้าน
แจ้งทางโครงการโครงการไม่ยอมครับ โครงการบอกแค่ว่า ค่ะ
ไม่รับคืนนะบ้านเนี่ยแต่เดี๋ยวซ่อมให้อย่างเดียวก็แล้วกัน
แล้วก็เสนอให้ตอกเสาเข็มเพิ่มอีกสิบสี่จุด
หลังจากซ่อมไปไม่นานครับตัวบ้านก็ยังร้าวอย่างต่อเนื่องเลย
โดยเฉพาะห้องครัวกับห้องนอนชั้นสอง ต่อมาพฤศจิกายนปีหกสี่
คุณแน็ตไม่ไหวแล้ว ไม่แจ้งโครงการแล้ว อืม
ไปยื่นฟ้องสคบเลยก็แล้วกัน แล้วก็เรียกเจ้าของ โครงการ เนี่ยมาไกล่เกลี่ย ปรากฏว่าทุกท่าน ใน ในแขกมาร่วม
อยู่หลายครั้งเลยนะกระทั่งมิถุนายนปีหกห้าครับ
ใกล้ที่ผ่านมานี่แหละครับได้ข้อสรุปว่าโครงการจะซ่อมบ้านให้ใหม่
โดยมีเจ้าหน้าที่โยธาจังหวัดนครราชสีมามาช่วยควบคุมดูแลด้วย
กระทั่งแปดสิงหาคมที่ผ่านมาช่างก็ทำการซ่อมแซมภายในอยู่ห้าวันครับ
แต่เท่าที่ดูก็พบว่าเฮ้ยบ้านมันยังแตกร้าวเหมือนเดิมเลย
จากนั้นเนี่ยมันจะเป็นงานสถาปัตย์แล้วก็ซ่อมอยู่หนึ่งเดือน
แล้วก็ดูผลงานอีกหนึ่งเดือนแต่จนวันนี้ยังไม่ได้เริ่มเดิมเนินการใดๆเลย
ตามที่วางแผนมาเนี่ยไม่ได้ดำเนินการเลยครับไปฟังคุณแนทหน่อยฮะ
มันอาจจะเกิดจากอิดบ้านของเขามันเกาะด้วยอิดมวลเบา
แล้วเราไปติดแอร์ตั้งสี่ตัวอย่างนี้ค่ะ
คือเราไปติดแอร์พร้อมกันมันเลยทำให้เหมือน
ประมาณว่ารับน้ำหนักไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้ว
แล้วบ้านเขาอะก็ติดแอร์เหมือนกันแล้วก็ผู้รับเหมาท่านอื่นอะก็เคยเจอเหมือนกัน
ว่าติดแอร์แล้วบ้านซุดอะไรประมาณ เนี้ย คือเหมือนแบบ ค่ะ
เราก็เลยตอนแรกที่ฟังเราก็ตกใจเหมือนกันว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยไม่มั่นใจแล้วจากคำตอบเขาเราเลยถามวิศวกรของของเรา
ปรากฏว่าทุกท่านอะบอกไปเป็นเสียงเดียวกันว่ามันไม่เกี่ยวค่ะแล้วมัน
แบบนี้มันเสียที่โครงสร้างแล้ว ค่ะ
ฟังแบบนี้นะคุณผู้ชมคือคุณแน็ตบอกว่า วิศวกรที่ เธอจ้างมา อาหารการ เกิดจาก ค่ะ
บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับการติด แอร์ มันเกี่ยวกับที่โครงสร้าง เกี่ยว เออค่ะ
แต่โครงการบอกว่ามันเกี่ยวกับที่ใช้อิฐมวลเบามาสร้างไม่ได้เกี่ยวกับตัวโครงสร้าง
อันนี้บอกไม่ตรงกันนะเราก็นำเสนอให้ฟังทั้งสองมุมก็แล้วกัน
คุณแน็ตบอกเนี่ยเธอหาเงินมาทั้งชีวิตน่าจะซื้อบ้านสักหลังให้ครอบครัวได้อยู่กัน
แต่ดันมาเจอปัญหาแบบนี้เลยอยากวอนให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วยหาทางออกให้ด้วยครับ
คือโครงการก็ยังยืนกรานไงว่ายังไงไม่รับคืนบ้านนะ
แต่จะซ่อมให้แต่ซ่อมไปก็ร้าวไปแบบนี้

เป็นครั้งเดียวในชีวิตก็ว่าได้ นะฮะ